มองวงการตำรวจยังไงฮะเนี่ยเห็นเห็นข่าวเรื่องนี้แล้ว
ในมุมมองของผมนะผมก็ฟังวิพากษ์วิจารณ์ก่อนจะมา
เขาบอกได้ประโยชน์เพราะว่าเรื่องนี้ประชาชนคาดหวัง

แล้ววันนี้พอเกิดเรื่องเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ย
เราก็ไม่มองว่าฝ่ายไหนผิดฝ่ายไหนถูก
แต่ผมว่าประชาชนเนี่ยเขากำลังมองอยู่
เราจะได้ประโยชน์เพราะว่าเราเนี่ยถ้าปฏิรูปตำรวจได้
ตำรวจเนี่ยเป็นต้นเป็นต้นน้ำเป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรม

ทีนี้ถ้าตำรวจอย่างถ้าไปรูปจริงเหมือนอเมริกา

ในพลเมาขับจ่าจับเลย

ก็คือคุณสมชัยเนี่ยเขามากล่าวหาคุณคุณพิชิตชื่นบาน
ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
ซึ่งเรามองว่าตอนแรกเนี่ยเอาในช่วงแรกเนี่ยก็ออกมา

ก็เอามากล่าวหาก่อนแต่ว่าตอนนั้นเรามองว่า

แต่พอสิบห้ากันยาหกหกเนี่ยก็ออกมาเชื่อมโยงเลยว่า
คุณวิชิตเนี่ยคุณวิชิตเนี่ยท่านโดนคดีละเมิดอำนาจศาล
แค่นั้นเองแต่เรื่องคดีเกี่ยวกับเรื่องสินบนการถือถุงเงินไม่มี
คือคุณวิชิตตอนที่ตรวจสอบคุณสมบัติก็ออกมาถอนตัว
ไม่เป็นรัฐมนตรี เพราะว่าระหว่างที่กฤษฎีกาเขากำลังตรวจคุณสมบัติอยู่เนี่ยเขา
คุณพิชิตก็เสียสละไม่มีใครบังคับท่านเลย
ให้สัมภาษณ์แล้วคุณพิชิตก็เลยมอบหมายให้คุณพร้อมพงศ์ไปฟ้อง

เราดูว่าสิ่งที่คุณสมชัยกล่าวหาเนี่ย

มาร่วมกับคดีที่ว่ามีให้สินบน

ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองหก สามสองแปดเรียกไปห้าสิบล้านด้วย
ล้าน แล้วเห็นบอกไปต่ออะไรสอนอทุ่งสองห้อง ครับ
ก็ไปเรื่องที่สองเนี่ยพอดีมันมี ประชาชนพลเมืองดี

ผมก็ลองตรวจดูอ้าวมีคำสั่งคอสชเนี่ยตอนปี
หกหนึ่ง เขาให้วันที่ ยี่สิบ มีนาให้คุณสมชัยพ้นหน้าที่จากกกต.
แล้วก็เราไปดูคำสั่งนี้พ้นหน้าที่กรกต.
เพราะว่าบังเอิญว่าหนึ่งคอสชก็เขียนในคำสั่งว่า
พฤติกรรมไม่เหมาะสมสองผลประโยชน์ขัดกัน
คือพลตำรวจทับซ้อนนั่นแหละทีนี้ก็ไปขัดรัฐธรรมนูญไง
รัฐมนูลมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บแปด แล้วคนที่เป็น ให้พ้นเนี่ยก็คือลงสสไม่ได้
คุณสมชัยไปลงสมัครกับประชาธิปัตย์ปีหกสองที่สมุทรสาคร

นี่กรรมที่หนึ่งพอกรรมที่หนึ่งพอปีหกหกมาลงกับเสรีรวมไทยบัญชีรายชื่อลำดับที่หกอีก
ก็เข้าเลยขัดกับกฎหมายรัฐมนุนมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ
และกฎหมายประกอบนะพรปประกอบรัฐธรรมนูญมาตราสี่สิบสองวงเล็บสิบอีก

เรื่องก็คือหมายความว่าเรื่องนี้โยงไปเรื่องคุณสมบัติ
ลงไม่ได้ แล้วแล้วแล้วเสร็จแล้วผมก็ต้องไปยื่นประธานกกตตรวจสอบ ลงไม่ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาล่ะอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรอยู่ในสายกับเรานะฮะ

อาจารย์สมชัยเห็นโพสต์ไว้บอกจะจะฟ้องเหมือนกันเหรอฮะ
ต้องขออภัยก่อนว่าไม่ได้ไปร่วมรายการ

ที่หนึ่งก็คือว่าเวลามันน้อยใช่ไหม

ที่สองก็คือว่าสภาพการจราจรมันไม่ไหวเลย

ประเด็นที่ทาง คุณพร้อมพงศ์ว่ามีพลเมืองดีนะครับ
แจ้งว่าผมขาดคุณสมบัติไม่สามารถที่สมัครสอสอได้เนี่ย
ต้องขออนุญาตนะครับว่าให้อ่านรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บแปด
ให้เต็มบรรทัศน์ให้ครบบรรทัศน์นะครับ
คือไม่ใช่ว่าพอประชาชนมาแจ้งนะครับ
แล้วก็หลับหูหลับตาฟ้องเลยนะครับ

มาตรา เก้าสิบแปดวงเล็บแปดเนี่ย
เขาเป็นลักษณะต้องห้ามของคนสมัครสอสอคือนะครับ
เคยถูกให้พ้นจากราชการ ด้วยเหตุทุจริตประพฤติมิชอบ นะครับ ครับ
แต่ว่าถ้าหากจะไปอ่านคำสั่งของคอสชเนี่ย
เขาสั่งให้ผมยุติปฏิบัติหน้าที่

ซึ่งอันนี้เนี่ยกรกตเขาก็ตรวจนะครับ
หรือกตท่านใดท่านหนึ่งก็ได้ อ่า
นะครับนี่นี่คือเรื่องหนึ่งนะครับว่า

นะครับ ผมก็เก็บเข้าแฟ้มเก็บเข้าแฟ้มไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องเรียน
ตามตรงแหละครับว่าเมื่อท่านฟ้องผมห้าสิบล้านใช่ไหมฮะ ผมก็คงจะฟ้องท่านกลับห้าสิบล้านเช่นเดียวกันครับ
อันนี้หมายถึงว่าฟ้องฟ้องกรณีที่คุณพร้อมพงศ์ไปฟ้องเรื่องเรื่องคุณสมบัติ
ก็เลยจะฟ้องห้าสิบล้าน หลายเรื่องเลย หลายเรื่องครับ
แล้วเรื่องที่คุณพิชิตให้คุณพร้อมพงศ์ไปฟ้อง
หมินประมาทห้าสิบล้าน ที่สารอาญา
ก็สู้อันนั้นก็เป็นการสู้ข้อเท็จจริงไปครับว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรแล้วผมก็ให้ความเห็นต่างเนี่ย
ในทางสุจริตต่างอย่างไรบ้างนะครับ
ในส่วนของคุณพิชิตฟ้องเนี่ยผมคิดว่าผมก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
สามารถที่จะ ท่านเอง สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการฟ้องได้
ผมก็ต้องไปต่อสู้ในขั้นศาล

ส่วนประเด็นที่ว่าคุณพร้อมพงศ์เนี้ย
ก่อนฟ้องใช่ไหมครับท่านก็ให้สัมภาษณ์หลายต่อหลายอย่าง

มันเป็นเรียกว่าความเท็จที่เกิดขึ้นทำให้ผมเสียหาย
อันนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
แล้วก็จะฟ้องดำเนินคดีคุณพร้อมพงศ์นะ ไม่ได้ฟ้องคุณพิชิตนะ
คุณวิชิตท่านเก่งมากเลยท่านอยู่ในเหตุการณ์
โดยที่ไม่เกี่ยวข้องไม่โดนฟ้องด้วยนะครับ
แต่เพื่อนคุณพร้อมพงศ์เป็นตัวออกหน้านะครับ
จะฟ้องคุณพร้อมพงศ์ห้าสิบล้านใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับอายุความฉะนั้นวันที่ผมจะฟ้องเนี่ย
น่าจะไม่เกินจริงมันจะต้องไม่เกินวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
แต่ผมก็ตั้งใจว่าจะฟ้องก่อนหน้าหนึ่งเดือนครับ
ประมาณยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ

ยินดีครับ คือถ้าอาจารย์ก็อาจารย์สมชัยใช้สิทธิ์ก็ปกติ
เป็นใช้เสียงปกติไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา
อาจารย์ไม่ไม่คุยกันแบบ จะได้ไม่ต้องฟ้องกันอะไรกัน

คือคือท่านฟ้องผมก่อนนะครับและท่านเอง
ท่านก็ให้ข้อมูลหลายต่อหลายเรื่องซึ่งเป็นความเท็จ

ดังนั้นผมก็คิดว่าผมก็อายุมากแล้วนะครับ

คือเรียนอาจารย์สมชัยนะเรียนคุณผู้ชมด้วยคุณภาคภูมิว่า
ไอ้ผมเนี่ยไม่ไม่มีให้เท็จหรอกครับ
คือวันนี้อาจารย์สมชัยเนี่ยล่าสุดนะครับ
เรื่องคดีหมินประมาทว่าไปเป็นเรื่องของกระบวนการของศาลแล้วล่ะ
ผมไม่พูดเยอะพูดเรื่องอาจารย์สมชัยว่า
ที่ให้พ้นจากพ้นจากกรกตเนี่ย
ที่สตชเขาสั่งเนี่ยให้พ้นเนี่ย

พูดถึงคำว่าพ้นเนี่ยมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บแปดที่ว่าอ่านไม่อ่านไม่ละเอียดอ่านไม่ได้
ผมอ่านมาเป็นร้อยรอบแล้วคือคือคืออย่างนี้
คือหมายว่าอาจารย์สมชัยขณะนั้นเนี่ย

สองยังทำหน้าที่กรกตไปสั่งประชุมอะไรได้ไหม
ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้มันยังเข้าข่ายไง

หนึ่งห้าหนึ่งซึ่งอาจารย์สมชัยโทษสูงนะครับ
โทษโทษโทษจำคุกถึงสิบปีแล้วก็ปรับ
ปรับสองแสนนะแล้วก็ เอาไปอาจารย์สมใจหน่อยจะหมดเวลา อาจารย์ทิ้งท้ายหน่อยครับหมดเวลาจริงวันหน้าค่อยมาถกกันอีกที ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนัดหมายกันอีกรอบนึงคุยกันนะ ไทยรัฐเป็นตัวกลาง แล้วมีอีกหลายเรื่องอาจารย์ผมมีหลายเรื่อง
ของอาจารย์นี่คนส่งมาเยอะเลยตอนนี้มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปร้องอีกเดี๋ยวไปร้องอีก โอเคคุณพร้อมพงษ์อาจารย์ครับอาจารย์สมชัยทิ้ง
ท้ายหน่อยกันแล้วกันฮะ ครับก็คงไม่มีอะไรมากครับก็ฝากความคิดถึงถึงทุกคนนะครับแล้วก็อยากจะฝาก
รัฐบาลว่าอะไรก็ตามเนี่ยตั้งใจทำงานให้เกิดผลสำเร็จดีกว่าที่
จะเที่ยวไป ดำเนินคดีกับใครคนนู้นคนนี้ทีไปเรื่อยๆนะครับประชา
จนเขารู้สึกว่าเป็นการดำเนินการที่ไม่เหมาะสมครับ ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์สมใจนะ ผมเชื่อว่ารัฐบาลเขาตั้งใจ

คือเรียกว่ามีวาระซ่อนเล้นไม่สุจริตเขาก็ต้องดำเนินการ
รักษาสิทธิ์ปกติเลยคุณพิชิตบานเขาไม่อยากจะฟ้องอยู่
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปาก
กับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ
เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ